เรื่องนี้ก็คลุ้มคลั่งค่ะที่จังหวัดเลยผู้ชายคนนี้นะคะอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถือมีดเดินไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านเห็นแล้วรีบแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุค่ะ
ล้มตึ้งเลยค่ะ เพราะนี่คือปืนช็อตไฟฟ้านี่ โอ้โหไงล่ะ
ตำรวจสพเมืองเลยนะคะยิงเข้าที่ลำตัวของนายไกรทองอายุสี่สิบเอ็ด
ล้มหงายหลังลงบนสนามย่าหน้าบ้าน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยชาวบ้านบอกว่าในไกรทองคลุ้มคลั่งเหมือนเมายา
ถือมีดพระยาวประมาณเมตรหนึ่งเดินไปตามถนนของหมู่บ้าน
ใครเดินผ่านก็ขู่ว่าจะทำร้ายชาวบ้านก็กลัวรีบแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาถึงพยายามจะเจรจาก่อนนะคะเจรจาให้วางมีดให้สงบสติอารมณ์
นายไก่ทองไม่ฟังวิ่งหลบหนีคือวิ่งจนเหนื่อยวิ่งจนหอบ
แล้วเนี่ยที่มาอยู่ตรงจุดนี้คือมานั่งพัก
วิ่งหนีจนเหนื่อยมานั่งพักมายืนพักอยู่สนามย่าหน้าบ้าน
แต่ยังถือมีดอยู่ค่ะขู่ตำรวจห้ามเข้าใกล้
ตำรวจเลยตัดสินใจใช้ปืนช็อตไฟฟ้า
ยิงจนหงายหลังล้มตึงไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีไม้งามมีอะไรด้วย
นำตัวไปสอบปากคำและดำเนินคดีที่สภ.เมืองเลยค่ะ